เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็เป็นวันแห่งความหวัง
อ่าก็มีลุ้นกันหน่อยนะครับวันนี้ก็พาคุณผู้ชมไปไหว้ขอโชคขอลาบ
กันหน่อยว่าที่ไหนเขาว่าดีเขาว่าเด็ด
แล้วก็พาไปแหละครับนะฮะที่แรกพาไปที่หมู่บ้านทัพทิมสยามศูนย์สี่กันหน่อย
ชื่อเขาก็เป็นมงคลแล้วนะ ค่ะ นะฮะอยู่ที่ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
มีชาวบ้านในหมู่บ้านห้าสิบกว่าคนเขาจัดพิธีเครื่องเส้นไหว้
มีผลไม้อาหารข้าวหวานนะฮะแล้วก็น้ำแดงทำพิธีเปลี่ยนชุดใหม่ให้
ทางด้านของหุ่นเจ้าแม่นางชิวนะแทนชุดเดิมแล้วก็หุ่นเจ้าแม่ออกัญญา
นะฮะในศาลที่ชาวบ้านเขาตั้งขึ้นมาเพื่อกราบไหว้บูชา
เพื่อความเป็นสิริมงคลของหมู่บ้านนี่แหละนะครับการเปลี่ยนชุดใหม่ก็ใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมง
ได้ปรากฏว่าชุดที่สวมใส่เข้าไปแม่เขาบอกว่าเหมาะสมเหลือเกินนะ
ชาวบ้านก็พูดบอกว่าคือดูใบหน้าเจ้าแม่แล้วเหมือนยิ้มปริ่มอะ

เรื่องของทูปเสี่ยงทายด้วย
แต่ว่าเขาบอกว่าครั้งนี้เจ้าแม่ให้
ค่อนข้างจะยากมองไม่ค่อยออก
บางคนก็มองเห็นบางคนก็มองไม่เห็น
คนถ่ายคนมองเห็นก็ยิ้มกันไป
คนมองไม่เห็นก็เดี๋ยวใช้มือถือถ่ายแล้วกลับไปมองที่บ้าน
บางคนก็มีการบนบานสารกล่าวเจ้าแม่

ก็เห็นมันเป็นทูบเสี่ยงทาย

คุณผู้ชมก็มองเองแล้วกันนะบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็น
ทีนี้ไปต่อที่วัดนิเทพราชประดิษฐ์ครอง๑๓
ตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีครับ

ทยอยเดินทางไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่

คนก็ไปเยอะก็มีการนำน้ำแดง
ดอกไม้ขนมเปี๊ยะไปเส้นไหว้ไอ้ไข่หรือว่าตะไข่เนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไปเสี่ยงโชคล้วงปิงปองจากหายทองคำ
แต่ละท่านเองก็ได้ที่มันไม่เหมือนกันนะ

มีคนหนึ่งเขาก็ไปเหมือนกันชื่อว่านางสาวมวลฤดีนะ

เขาบอกว่าเขาก็ได้ข่าวจากเพื่อนบ้านว่าไอ้ไข่

ก็เลยไปกราบไหว้ขอโชคลาภกลับไป
ครั้งนี้ก็ขอเสี่ยงหน่อยว่าจะถูกหรือเปล่า
นะฮะเอาไปฟังว่าเขาได้อะไรมาบ้างครับ
นั่นแหละฮะเอามองที่ปิงปองเอาละกันนะ

ตำบลวังไซอำเภอครองขลุงที่กำแพงเพชร
ที่นี่เขามีต้นตะเคียนทองสิบหกต้นคุณผู้ชม

ขึ้นมาจากคลองใกล้กับวัดนี่แหละครับ

เป็นครอบครัวของเจ้าแม่ศรีสุดาอายุเก้าร้อยสี่สิบหกปี
กับเจ้าแม่ยางดำอายุ สี่ร้อยสี่สิบสาม ปี

เมื่อวานก็มีการเชิญร่างทรงมาทำพิธีขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนนะ
ก่อนทำก็ฝนตกกันเยอะแยะมากมายชุ่มฉ่ำกันไป
เริ่มทำพิธีกันไปหยดน้ำตาเทียนลงในอ่างน้ำมนต์
มันก็มีอะไรปรากฏขึ้นมานี่แบบนี้คุณผู้ชมก็มองเอาละกันนะฮะ
ร่างทรงเขาสื่อสารกับเจ้าแม่ทั้งสององค์นะ
เขาบอกว่าเจ้าแม่ดีใจเหลือเกินที่ชาวบ้านมาในวันนี้นะฮะ
แล้วเจ้าแม่ไม่ได้ยินเสียงเพลงเพราะมานานแล้ว นะฮะอืม
หลังจากทำพิธีหยดน้ำมนต์เสร็จชาวบ้านก็เอาใจเจ้าแม่ซะหน่อย
หมอลำให้เจ้าแม่ฟังแล้วเจ้าแม่ก็เลยให้สิ่งที่มันปรากฏในอ่างน้ำมนต์กลับคืนมา
ชาวบ้านก็มองแล้วก็อะเดี๋ยวเอาไปเสี่ยงโชคกันอีกสองวันรู้กันนะฮะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะนำมาฝากคุณผู้ชมจากคนที่เขาไปขอโชคลาภกันในแต่ละพื้นที่นะครับ